คงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าในระบบการบริหารของพรรคเราเนี่ย
ตอนนี้มีชื่อเดียวไหมคะที่เป็นคนคนนั้นอีกคนนี้ไหมคะมีชื่ออื่น มีชื่ออื่นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยหนักแน่น ไม่ค่อยหนักแน่น
ฮะผมก็เชื่อเชื่อว่าเป็นอันนั้นนะเพราะเท่าที่ฟังเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
สเปคของทีมกับการบริหารใหม่ควรจะเป็นยังไงในสายตาของ คือในในในข้อคิดที่เราได้วางแนว
แต่ความจริงมันเป็นเรื่องการเรื่องวางแนววางแนวนะฮะแต่หลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการคุยกันอีกที
ก่อนที่จะถึงมีการเลือกตั้งที่หัวหน้านะฮะ คือในระบบที่ความต้องการของพวกเรานั้นก็อยากจะให้
ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารเนี่ยจะต้องเป็นตัวจริงนะฮะ
จะไม่มีสตันแมนไม่มีเพราะว่าเราถือว่าเป็น ในระบบการเมืองเนี่ย
ถ้าเราจะมีคนนู้นคนนี้มานั่งแทนเป็นนอมินีเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสม
เราก็เลยจะกำหนดไว้ว่ามี ยี่สิบเก้า ท่านเลยครับปัจจุบันเนี่ยนะ ที่จะต้องเอา
คณะกรรมการบริหารตัวจริงขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็
เรามีคนรุ่นใหม่จำนวนมากพอสมควร ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ย
เราจะเอามาทำหน้าที่เป็นเลขาทำหน้าที่เรียนรู้งานติดตามผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
เพื่อจะเป็นแนวในโอกาสต่อไปเพราะผมคิดว่า พรรคเราก็ตั้งมาถ้าเบื่อนับตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนบัดนี้
มันก็สิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว เราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยน แนวทางในการปฏิบัติในทางการเมือง
เพราะการเมืองเดี๋ยวนี้เร็ว แล้วก็คนรุ่นใหม่นี่มีความฉลาดเฉลียว
แล้วก็มีความตั้งใจดีเท่าที่ผมสังเกตนะครับ
ก็มีข่าวอย่างนั้นมาเหมือนกันแต่ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ในเรื่องของการที่จะกำหนดตัวเนี่ยนะ กรรมการบริหารคงที่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ
ก็คงจะมีการพิจารณาขณะนี้ ทราบมาว่าท่าน ท่านปลอดประสบ นะฮะ
ทำทำหน้าที่รักษาการ นะฮะก็คิดว่าเมื่อเมื่อท่านนะ
ทำหน้าที่สถานการณ์แล้วท่านคงจะประชุมกันแล้วก็พิจารณากันในเรื่องนี้ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ฮะหลังจากที่ ข้อกำหนดหรือว่าการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะ ไปกันได้คิดว่านะฮะ
มันก็ในในเรื่องการที่จะแย่งชิงตำแหน่งกันนะมันก็มีนะฮะ
มันก็มี เสียงอย่างนู้นอย่างนี้บ้างชอบไม่ชอบบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ในเมื่อเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยอันนั้นอันนั้นจะเห็นนะฮะว่า
ควรที่จะให้เป็นที่เรียบร้อยราบรื่น ส่วนการทำงานดีหรือไม่ดีนั้นเราค่อยพิจารณากันอีกที
โอเคนะขอบคุณมากขอบคุณมาก